ดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีญาติของคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วก็คุณป้าอายุห้าสิบแปดเขานำคลิปจากกล้องวงจรปิด
มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ค่ะ คุณลุงคุณป้าเนี่ยถูกรถกระบะคันหนึ่งชน
ลุงนี่เสียชีวิตป้านี่ยังสาหัสอยู่นะฮะ
นี่ครับที่ขี่จักรยานยนต์กันมาแบบนี้
สุดท้ายเนี่ยคนขับกระบะนี่ขับรถหลบหนีไปเลย
นี่ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือน คดียังไม่คืบหน้า
ยังจับคนก่อเหตุไม่ได้
นี่ฮะนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่หน้า
อบตสร้อยละครนะครับที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
นาฬิกาวันที่หนึ่งมีนาคมฮะตั้งแต่ต้นเดือนครับ
เมื่อสักครู่นี้จักรยานยนต์ของคุณลุงคุณป้านะฮะ
ลุงบุญส่งวงธัญกรอายุหกสิบเจ็ด
ป้าไพร้อเกิดนิยมอายุ๕๘
ขี่บนถนนสร้อยละครลาดยาวจะกลับบ้าน

นี่ฮะกระบะสีดำสี่ประตูคันนี้ขับตามมา
หลังกล้องวงจรปิดจุดเนี้ย ไปห้าร้อยเมตรเนี่ย
ถูกชนนะฮะ ผ่านตรงนี้ไปเนี่ย
ผ่านไปอีกห้าร้อยเมตรเนี่ย
จักรยานยนต์ของลุงบุญส่งกับป้าไพร้อถูกกระบะสีดำสี่ประตูชน
ลุงบุญส่งแกเสียชีวิตนะฮะ
ป้าไพร้อภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คนขับกระบะคันนั้นหนีไปเลย
เดือนที่ผ่านมาญาติญาติบอกว่า
ยังจับคนขับไม่ได้ยังไม่มีใครมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็เลยส่งคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี

วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าก็ไปดูที่ถนนที่เกิดเหตุก่อนถนนสายสร้อยละครลาดยาว
เป็นถนนสองเลนสวนนะฮะ นี่ฮะ ญาติญาติบอกนี่ผ่านมาเดือนนึงแล้วนะตั้งแต่หนึ่ง
มีนาคมนะ นี่คราบเลือดของคนเจ็บคนตายยังติดพื้นถนนอยู่เลย
นี่ร่องรอยที่เกิดเหตุที่ตำรวจเนี่ยฮะมาดูที่เกิดเหตุสีสปง
สเปรย์ยังพ่นยังติดอยู่เลย ทางคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่า
ให้คุณเจรยุทธ์ฟังนะฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุเห็นผู้ตายกับภรรยา
ขี่จักรยานยนต์กันมาเป็นเส้นทางจะกลับบ้าน ขับอยู่เลนซ้ายสุด
ไม่ได้ขับเร็วด้วย มาถึงจุดเกิดเหตุกระบะสี่ประตูสีดำขับ
ตามหลังมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนเข้าที่ท้ายรถอย่างแรงร่าง
ของทั้งคู่เนี่ยลอยขึ้นไปบนอากาศเนี่ยแล้วก็ตกลงมาฮะที่ไหลทาง
พอตั้งสติได้รถกระบะคันนั้นเนี่ยขับหนีไปเลยนะครับ
จนเกือบจะชนชาวบ้านที่เล่าให้เราฟังด้วยนะฮะ ค่ะ
คือแทนที่จะลงมาเนี่ยขับหนีเกือบจะชนคนอีกนะฮะ
เห็นรถกระบะสีขาวออกหน้ามอเตอร์ไซค์
แล้วก็กระบะหลังสีดำตามมาคันที่สาม
แล้วตอนนี้มอเตอร์ไซค์ก็จะหันเข้าเส้นขาวนิดเดียว
กระบะตามมาข้างหลังสีดำชนเต็มที่เลยปั้งกระเด็น
เห็นแต่ผู้หญิงกระเด็นมาเมียเขานะแล้วก็ตัวเขากระเด็นตาม
แล้วก็เขาก็เสียหลักมาเลนนี้
ป้ากำลังจอดรถก็ป้าก็กลัวโดนชน ว่าทำไมไม่มามองชนแล้ว
ไม่มามองอย่างนี้ขับหนียังไวเลยป้าก็ตั้งขาตั้งรถไม่ทัน
เขาก็บอกทำไมไม่ดูทะเบียนตกใจ
ร้องไห้ด้วยว่าเป็นญาติเพราะรู้อยู่เป็นญาติ
เห็นจะเลยก็เราขับรถมาก็ไม่ไหวใช่ป่ะป้า
จะเห็นกันไล่กันมาไล่กันมาน่ะ
ส่วนญาติของคนเจ็บคนตายนะครับ ที่วันนี้เราได้คุยด้วยนะฮะ
นี่ก็คือพี่น้ำนองนะพี่บอกว่าตอนนี้ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว
ยังไม่สามารถจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้เลย
ทางญาติญาติก็ไม่รู้เลยว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไง
เคยถามตำรวจตำรวจก็บอกแค่ว่ากำลังตามให้อยู่
เขาก็เคยประสบอุบัติเหตุจนมีปัญหาทางด้านสมอง พอมาเสียชีวิตก็เสียชีวิตแบบถูกชนแล้วหนี นะ
เงินจะจัดงานศพนี้ยังแทบไม่มีที่จัดงานศพให้ลุงบุญส่งแกเนี่ย
คือพี่น้ำนองแกบอกว่าชาวบ้านเนี่ยระดมกันนะฮะ
คนละร้อยสองร้อยเพื่อจัดงานศพให้แกนะครับ
ไปซื้อกับข้าวนั่นแหละ หากับข้าวกิน
ก็ไปกันสองคนเขา ได้กับข้าวมาถุงนึง
ไม่ใช่ไม่เคยมีเงินเลยช่วยกันญาติพี่น้องเนี่ย
ช่วยกันคนละร้อยสองร้อยสามร้อย
ก็ทำประกันหมู่บ้านไว้ให้แกก็มีได้แค่หมื่นสอง
ก็ได้แค่นั้นเองขอฝากว่าทั้งเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ให้มาดูแลกันสักนิดนึงว่าเขาเป็นยังไงนะคน
คนทั้งคนนะชีวิตเขาไม่ใช่เป็นเหมือนหมาข้างถนน
ที่จะต้องมาตายแบบนี้ ถ้าเหตุเกิดกับ ญาติคุณ
หรือว่าลูกเมียหรืออะไรครอบครัวของคุณ
คุณจะคิดแบบไหนก็เหมือนที่เราคิดทุกวันนี้แหละ
คือต้องการแค่ตรงนี้เองแค่มารับผิดมาขอโทษสักนิดนึงก็ยังดี
โอ้โห นี่พี่น้ำนองพูดได้โดนใจผมมากเลย

คือคนทั้งคนคุณคุณชนเขาตายเหมือนหมาข้างถนนได้ยังไงอะ
แล้วคุณขับรถกระบะคันนี้เนี่ยไม่รู้ใครขับนะ

ผมว่ามาหาสพลาดยาวหน่อย ค่ะ

คือคุณขับรถกระบะคันใหญ่โตคันเบอร์เรอร์
เนี่ยฮะญาติเขาบอกเนี่ยพี่น้องเขาบอกเนี่ย
คือลุงกับป้าแกขี่จักรยานยนต์ไปซื้อกับข้าวซื้อกับข้าวได้ถุงเดียวฮะ
คือแกจนแบบซื้อกับข้าวถุงเดียว
เพื่อจะขี่รถกลับไปกินที่บ้าน มาถูกชนตายโอ้โหแบบไม่มีใครมาดูแลเลยฮะ
โอ้โห คุณป้าไพร้อนะฮะภรรยาของลุงบุญส่งนะครับที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือเนี่ยฮะวันนี้มาอยู่ที่บ้านแล้ว

อายุห้าสิบแปดแล้วลุงบุญส่งแกหกสิบเจ็ด
นี่ฮะป้าไพเลาะบอกกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรา
แกบอกว่าแกก็จำเหตุการณ์เท่าที่จำได้นะ
ก็คือก่อนเกิดเหตุไปตลาดกับลุงบุญส่ง
ก็จะไปซื้อกระมังเอาไว้ซักผ้าด้วยนะซื้อกับข้าวด้วย
กำลังจะขี่มาใกล้จะถึงบ้านแล้ว
คือ ป้าไพร้อบอกว่ารู้แค่ว่าใกล้จะถึงบ้านแล้ว
ภาพตัดมาอีกทีจำได้คืออยู่โรงพยาบาล
คือตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแขนหักคอเคล็ด
ปวดระบมไปหมดตัวนี่ขยับไม่ได้เลย
ตอนนี้ ก็ยังเจ็บอยู่นี่แขนยังนี่ฮะยังดามอยู่เลย
สามีก็มาตาย ค่ะ
อยากได้รับความเป็นธรรมทางคดีเหลือเกิน
อยากให้คนขับกระบะเนี่ยมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปด้วย
ป้าก็จำไม่ได้เลยเขาบอก
กระเด็นอยู่คู่กันหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ย

เพราะว่าเอาไปคนนึงอยู่คนนึง
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปก็พยายามจะช่วยตามหาหาหลักฐานที่จะนำไปสู่การตามกระบะคันนั้นนะฮะ
หากล้องวงจรปิดตามจุดต่างเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือเห็นแค่ช่วงขับตามกันแล้วมันไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียน
มันเห็นด้านข้างตรงนี้ก็เห็นไม่ชัด จุดอื่นๆเนี่ยบางจุดเขาก็บันทึกภาพวนเอาไว้ได้สูงสุดแค่สิบสี่วัน
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมวันที่หนึ่งอะคุณเขียนมาสอน ภาพมันลบหมดแล้วฮะ ค่ะ
เนี่ยฮะ ก็เจอแค่จุดก่อนชนช่วงหน้าวัดสร้อยละครห่างจากจุดเกิดเหตุที่ชนห้าหกร้อยเมตร
เนี่ยตรงนี้แล้วก็สะพานเมื่อสักครู่เนี่ยคือสะพานวังม้า ห่างจากจุดเกิดเหตุนู่นหกกิโลเมตร
ก็จะเห็นกระบะแต่ก็ตอนนั้นคงชนแล้วแล้วก็ไปแล้ว
นี่นะฮะ ตำรวจสพลาด
ยาวเราก็ถามความคืบหน้าทางคดีไปอันนี้ตรงเนี้ย ทะเบียนมันก็ไม่ชัด เอาแต่เชื่อผมเถอะ ญาติพี่น้อง คนขับรถคันนี้คือยังไงเขาก็จำรถเขาได้ อืมใช่พี่อุ๋ย แล้วคนขับเองที่ไปชนเขาเนี่ย
ก็ต้องรู้ตัวแล้ว คุณทนอยู่ได้ยังไงเป็นเดือนแบบเขาตายไปทั้งคนอะ ใช่
ก็อาจจะเห็นว่าเออไม่เห็นมีใครตามเราเจอหรือเปล่า
นี่เขาเดือดร้อนกันอย่างนี้นะฮะ

ตำรวจสพลาดยาวบอกกับเราว่าชุดสืบสวนก็ยังลงพื้นที่อยู่ตอนนี้
พยายามหาหลักฐานก็คือหากล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ที่คาดว่ารถกระบะคันนี้จะขับไปเพื่อจะหาทะเบียน
เพราะว่ากล้องที่ได้มาเนี่ยมันเห็นป้ายทะเบียนไม่ชัด
ยืนยันว่าไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเลย
กำลังไล่ติดตามตัวคนร้ายอยู่

ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตายไปคนนึงนะฮะเจ็บหนักอยู่บ้านอีกคนนึง